ถูกต้องนะฮะเมื่อวานนี้คุณผู้ชมมีหนึ่งภาพ
ทำให้คนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะคนอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ตื่นตกใจมีภาพของผู้ชายคนหนึ่ง
มาทราบภายหลังว่าเป็นชาวเมียนมาร์แต่งกายคล้ายกับนักบิน
ไปเดินในพื้นที่ห่วงห้ามของสนามบินสุวรรณภูมิเกิดมาสามคำถาม
เข้าไปได้ยังไงแล้วมันจริงไหมอีกหนึ่งคำถามคือ
ติดโควิดหรือเปล่าค่ะเพราะว่าเป็นชาวเมียนมาร์
คนเขาตั้งข้อสังเกตแบบนั้น ตอบเลย มีหนึ่งคำตอบที่ตอบได้
เกิดขึ้นจริง เข้าไปจริงนะเดี๋ยวจะมาบอกว่าเข้าไปทำไมนะฮะ
กลับไปดูเรื่องนี้มันแดงขึ้นมาเพราะว่ามีเพจบิ๊กเกรียนอินดี้
เขาโพสต์ภาพแบบนี้ผู้ชายคนนี้เป็นชาวเมียนมาแต่งกาย
เป็นนักบินของสายการบินแห่งหนึ่งคล้องบัตรลูกเรือด้วย นะฮะ
เดินเข้าออกในพื้นที่ห่วงห้ามของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ที่คนทั่วไปเข้าไม่ได้แต่นักบินกับลูกเรือเข้าไปได้
ผู้ชายคนนี้เดินเข้าไปได้แล้วก็มีการตั้งคำถามในเพจว่า
ทำไมถึงปล่อยให้ชาวเมียนมาร์คนนี้ปลอมตัวเข้าไปได้
แล้วเขาผ่านการคัดกรองตรวจโควิดสิบเก้าหรือเปล่านะฮะ
คนที่ตอบได้เราไปถามทางด้านของภูมิในการท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ครับออกมายอมรับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงครับ
ชายคนนี้เป็นชาวเมียนมานะฮะแต่งกายเรียนแบบนักบินของสายการบินแห่งหนึ่ง
จริงแล้วเดินเข้าไปในพื้นที่สำหรับผู้โดยสารภายในประเทศ
จริงแต่ในขณะนั้นรบพอของสนามบินสังเกตเห็นความผิดปกติ
เพราะการแต่งกายกับบัตรเนี่ยมันไม่ใช่อะนะฮะ
เขารู้ว่านักบินแต่งยังไงเขารู้ว่าบัตรมันต้องมีแบบไหน
ก็เลยเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ควบคุมตัวเอาไว้ได้
แต่ภาพที่ปรากฏมันแคปมาจากภาพของกล้องวงจรปิดในสนามบินอีกที
ทีนี้ไปสอบสวนชายเมียนมาร์คนนี้เขาบอกว่า
เขาเนี่ยนะพักอยู่คอนโดแห่งหนึ่งแถวหัวหมาก
แต่เขาเรียนอยู่ที่สถาบันการบินแห่งหนึ่งจริง

เหตุจูงใจที่ปลอมตัวเป็นนักบินและเข้าไปที่สนามบินเพราะว่า
ต้องการจะเข้าไปถ่ายภาพกับคลิป
หลอกว่าตัวเองเป็นนักบินแล้ว
เพื่อให้ครอบครัวกับแฟนสาวเห็นว่าเป็นนักบินจริง
คือสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาว่าเรียนจบแล้วแล้วก็เป็นนักบินแล้วจริง
อ้างไปเพราะว่าอยากจะหลอกผู้หญิงนี่แหละฮะแต่สิ่งที่เขาทำทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดแล้วถูกดำเนินคดี
เพราะว่าวีซ่าหมดแล้วแต่เขายังไม่เดินทางกลับไปเนื่องจากว่ามันติดเรื่องของโควิดด้วยแหละนะฮะ
แล้วตอนนี้สารตัดสินลงโทษไปแล้วเขาถูกดำเนินคดีจำคุกเป็นเวลาแปดเดือน
อันนี้คืออุทาหรณ์ใครจะทำแบบนี้มีความผิดด้วยแล้วช่วงนี้มันสุ่มเสี่ยงเป็นชาวเมียนมาร์ด้วย
ปลอมตัวแบบนี้คนก็หวั่นว่าเออเป็นโควิดหรือเปล่านะครับ